ถ้าตื่นขึ้นมามีเงินหนึ่งล้านบาทคุณพี่จะเอาไปทำอะไรบ้างคะ
เอาไปปรับปรุงซ่อมบำรุงอู่ให้ใหญ่กว่าเก่าครับ
การปลดหนี้ครับให้ตัวเองมีความสุข
ซื้อหุ้นกิจการบาวแดงเลยค่ะ เพราะว่าดูแล้วน่าจะเติบโตดีค่ะ
เราอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสพลิกชีวิต
พี่น้องชาวไทยก็ต้องส่งฝามาลุ้นโชคกันด้วย
เพียงส่งฝาเครื่องดื่มคาราบาลแดงหรือคันโซคูณสอง

สิงหาคมนี้และสุดท้ายแล้ว อย่ารอช้า รีบส่งมานะพี่น้อง อะไรของ
มอไซค์มันคือมอไซค์ มอไซค์สีแดง มอไซค์สีแด ง สวยสวย ค่ะ นี่ Limited Edition เลยนะคะ Honda New Click ค่ะ มันคืออะไร มอไซค์สีอะไรมอไซค์สีอะไรมอไซค์ สีแดงค่ะ โอ้อยากได้ อะ สวย โอ้โ ห มอไซค์สีแดงสวยไหมล่ะ
มาก ไม่ได้สนใจอะไรเลยสองสาวเมื่อวานก็เอาแต่เต้นวันนี้ก็เอาแต่เล่นมือถือ
มันจะจิ้มน้ำจุ่มแล้วไปจุ่มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจุ่มแล้วมาจุ่มน้ำจิ้ม

จะเอามอไซค์มาจุ้มน้ำจิ้ม
มันไม่ได้ยากขนาดนั้น

ปวดหัวกับคุณชนะเหลือเกิน

คุณมาว่าดิฉันนั่งเล่นแต่โทรศัพท์มือถือถ่ายโค้งถ่ายคลิป
คุณน่ะดิฉันส่งข้อความไปหา

โอ้ยไม่ได้ไม่ได้เลยคุณเนี่ยนะต้องไปเติม

ดีได้ทองคำหนึ่งล้านบาทก็ได้

ปี สอ งไปลุ้นผู้โชคดีกันเลยจ้าเอ๊ ปี สองใคร

ผู้โชคดีได้แก่
คุณบุษยาตายรอดจากจังหวัดปฐุมธานี
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน
นี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์

คม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลทุกวัน

ที เห็นไหมกติกาก็ง่าย

ดิฉันพร้อมจะเป็นยูทูบเบอร์แล้วค่ะ โอ้โห

เฮ้ยสองล้านเลยเหรอ สองร้อยมีให้ยืมไหมอะ

ว่าแต่คุณว่าแต่คุณถามคนอื่นแล้วคุณยังไง

โทรตามทั้งวัน ตามแบบนี้ไหมน่าดี

จะให้คุณผู้ชมได้ร่วมมาลุ้นกัน

ง่ายเลยแค่ส่งฝาคาราบาลแดงมา
เพราะคาราบาลแดงยืนราคาที่สิบบาทเหมือนเดิม

เพราะแค่หนึ่งฝาก็สามารถได้ลุ้นทั้งล้าน

ผมย้ำตรงนี้เรื่องของการเขียนบีบส่ง

เพราะว่าคุณยังเอามอไซค์ไปจิ้มน้ำจุ้มอยู่เลย

ก็คือเรื่องของการเตรียมตัวให้ดี

คนเล่นมือถือบ่อยว่าเขาทำเล่นนะ

ต้องแล้วเพราะฉะนั้นนะคะตั้งหน้าตั้งตา

จะจับแจกในวันที่ห้าสิงหาคมนี้แล้ว
สามารถส่งฝามาได้ภายในสิ้นเดือนนี้ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เท่านั้นค่ะ